ข่าวคุณโตโน่ภาคินนะฮะตอน นี้ต้องเรียกว่าพระโตโน่แล้ว สาธุนะฮะ ได้ฉายาทางธรรมก็คือสุทธิสัทโธแปลว่าผู้มีจิตบริสุทธิ์นะครับเพราะว่าคุณโตโน่เนี่ยตอนนี้ต้องเรียกพระนะพระ โตโน่ตั้งใจจะบวชเจ็ดวันนะฮะจะจำวัดทั้งสองฝั่งโขงโดยเป็นความตั้งใจตอบแทนคุณคนไทยและคนลาวที่สนัค่ะ ใช่ อืม ค่ะ บสนุนโครงการว่ายน้ำตั้งแต่เมื่อเช้าที่ผ่านมาคือ

คลับสาธุชนทั้งชาวไทยชาวลาว ร่วมอนุโมทนาบุญตลอดเส้นทางในเขตเทศบาลตำบลธาตุพนมนะครับ อันนี้เช้ามืดจนกระทั่งเช้าคุณผู้ชมฮะฤกษ์ต่อมาคือเก้าโมงเก้านาที ฤกษ์งามยามดีที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับคณะของพ่ค่ะ อนาคของโตโน่ภาคินเข้าสู่พิธีอุปสมบทแบบเรียบง่าย ตั้งขบวนแห่นาคเครื่องอุปสม
บวชมีเพียงผ้าไตรจีวรบาทแล้วก็ตาลปัตรตามหลักพระพุทธศาสนาแห่เวียนรอบองค์พระธาตุพนมสามรอบมีคุณแม่น้อยสุดลมโชยคำวิไลศักดิ์นะครับคุณแม่ของคุณโตโน่ผู้จัดการส่วนตัวก็ถือผ้าไตรจีวรและที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่ครับนางเอกนะคุณนิชา ณัฐนิชาค่ะ นะฮะหวานใจของดาราหนุ่มโตโน่และทีมงานรวมทั้งประชาชนร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ
ขณะที่ท่านเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมนะครับพระเทพวรมุนีนะฮะที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบในฐานะประธานสงฆ์และเป็นพระอุปชาในพิธีอุปสมบทนี้นะครับเป็นประธานสงฆ์ในการประกอบพิธีอุปสมบทนาคสองคู่ก็ประกอบด้วยนาคโตโน่พร้อมนาคอีกสามคนก็คือนาคชูชาติไทยแย้มนาควรวัฒน์สภาวสุและก็นาคฉัตรินวุฒิสิริบูรณ์นะครับซึ่งเป็นทีม
ที่ร่วมกรงกาลว่ายน้ำข้ามโขง๑คนว่ายหลายคนให้เพื่อรับบีจากช่วยเหลือโรงพยาบาลนครพนมและโรงพยาบาลขว่างขัมมวลนี่ครับตอนแต่งหน้าใสจีวอร์นะคุณค่ะท้ายที่สุดนะคะนางโตโน่เป็นพระโตโน่แล้วนะครับได้รับฉายาทางธรรมสุทธิสัดโท
วิหารสามวันก่อนจะเดินทางไปจำวัดเจริญภาวนา
ที่วัดพระธาตุศรีโตรบูรณ์แขวงคำม่วนสปปลาวนะครับ
ก่อนจะกลับมาลาศิกขาในวันที่ สิบห้า มกราคมนี้
ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ